วันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ในจังหวัดอุทัยธานี
ไปติดตามโครงการสหกรณ์ปฏิรูปที่ดิน
ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังได้ติดตามเรื่องการแก้ไขปัญหาภัยแรง

ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดอุทัยธานีค่ะเชิญค่ะ ค่ะนอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวกับประชาชนด้วยนะคะว่ารัฐบาลจะเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาสร้างความเท่าเทียมให้กับประชาชนให้มีที่ดินทำกินค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกฉัตรชัยสารีกัญญารัฐมนตรีว่าการ
และสหกรณ์พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์รัฐมนตรี
ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการจัดสรรที่ดินทำกิน

พร้อมกับมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์

แก่สหกรณ์ปฏิรูปที่ดินระบำจำกัด
และมอบปัจจัยการผลิตให้แก่ผู้แทนสมาชิกสหกรณ์ด้วยค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็กล่าวย้ำว่าค่ะว่า
การจัดสรรที่ดินในครั้งนี้นะคะ

ซึ่งรัฐบาลจะต้องจัดระเบียบให้กับประชาชน
และชี้แนะให้เกษตรกรผลิตนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา
เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลก
ที่กำลังเข้าสู่ภาวะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ
ได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกร
ศึกษาแนวทางในการสร้างแหล่งน้ำ

ต้องขอให้ประชาชนทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำ

ร่วมขับร้องเพลงแผ่นดินของเรา

หัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนเยาวชนด้วยค่ะ

นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ
ได้มีการจัดพื้นที่นำร่อง

โดยคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ

ได้รับมอบพื้นที่ส่วนป่าห้วยระบำ

อำเภอลานศักดิ์เนื้อที่ประมาณ
ซึ่งเป็นที่ดินว่างที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้

มาจัดสรรให้แก่เกษตรกรในลักษณะแปลงร่วม

หรือเป็นสถาบันเกษตรค่ะ
รวมทั้งจัดทำแผนบูรณาการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ให้แก่เกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินด้วยค่ะ ค่ะนอกจากนี้ค่ะในช่วงบ่ายนะคะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการมอบที่ดินทำกินให้กับประชาชนแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะประชุมเพื่อร่วมในการ หารือในส่วนของแผนบริหารจัดการน้ำรวมถึงติดตามปัญหาภัยแล้งด้วยค่ะศิริวัณรักษัตริย์